สวัสดีครับมาติดตามกีฬาในช่วงสายวันนี้นะครับ
เริ่มต้นกันที่เรื่องของข่าวใหญ่เมื่อวานในวงการกีฬานะครับ
ก็ถือว่ากระทบกันทุกภาคส่วน
มีการแบนไทยนะครับแล้วก็อินโดนีเซีย
แต่ว่าจริงแล้วมันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศอยู่นะครับ
ได้ออกแถลงการไม่รับรองไทยเกาหลีเหนือแล้วก็อินโดนีเซีย
ในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ
ทั้งภูมิภาคทวีปหรือแม้แต่ระดับโลกนะครับยาวไปหมดโดนหมดเลย
เป็นระยะเวลาหนึ่งปีโดยอินโดนีเซียแล้วก็เกาหลีใต้ถูกแบน
จากศูนย์ตรวจหาสารต้องห้ามในประเทศไม่มีอุปกรณ์
และเครื่องมือในการตรวจหาสารต้องห้ามที่มีประสิทธิภาพเพียงพอ
ซึ่งนะครับนักกีฬาทั้งสามประเทศจะได้รับอนุญาตให้แข่งขัน
ในระดับภูมิภาคทวีปแล้วก็ระดับโลกได้
แต่ว่าจะไม่มีการใช้ทงประจำชาติของประเทศตัวเอง
แล้วก็พาราลิมปิกก็คงจะเคสเดียวกับทางรัสเซียนะครับ
ที่ที่โดนล่าสุดในโอลิมปิกนั่นแหละครับ
ซึ่งดรกล้องศักดิ์ยอดมณีซึ่งเป็นผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็บอกนะครับว่าเสนอแนวทางให้กับ คุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้ทราบถึงปัญหา
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งนำเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีทราบเพื่อดำเนินการแก้ไขต่อไปแน่นอน
ตอนนี้เรื่องอยู่ที่กฤษฎีกาโดยกกทได้ชี้แจงไปแล้ว
ขั้นตอนจากนี้จะพิจารณาดำเนินการนะครับหาทางออก ซึ่งก็จะออกมาเป็นพระราชกำหนดไปก่อน
เพื่อนำมาบังคับใช้เป็นการเร่งด่วนเลยสำคัญก็คือต้องแก้กฎหมายด้วยนะครับ
เรื่องของสารต้องห้ามฉบับใหม่ตาม ราชบัญญัติสารต้องห้าม
ให้หน่วยงานที่ตรวจสอบสารต้องห้ามทำงานเป็นอิสระจากภาครัฐจะได้รวดเร็วมากขึ้น ซึ่งคุณหญิง
ปัทมาลีสดตระกูล ไอ โอ ซี Member ก็พร้อมจะช่วยประสานงานให้โดยที่ผ่านมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานบอร์ดกกทได้ช่วยดำเนินการให้อย่างเต็มที่
แต่การแก้กฎหมายต้องใช้เวลาซึ่งมีประเด็นปัญหาแค่เรื่องนี้เท่านั้น
ส่วนกระบวนการในการตรวจสารต้องห้ามทำทุกอย่างถูกต้องดีหมดแล้วครับ
ส่วนการแข่งขันวอเล็กบอลสโมสรชายชิงแชมป์เอเชียที่จังหวัดนครราชสีมา
เริ่มวันแรกครับไดมอนฟู้ดวีซีรองแชมป์ไทยแลนด์ลีก
แล้วก็ เซตสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ซึ่งใช้เวลาแข่งขันทั้งสิ้น สองชั่วโมง ยี่สิบสาม นาที
ต่อไปนะครับไดมอนฟู้ดจะลงสนามพบกับทางอาร์อาราบีสปอร์ตคลับจากกาต้า
ในวันที่เก้าตุลาคม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
อีกคู่หนึ่งนครราชศรีมาแชมป์ไทยแลนด์ลีกครับ
ลงแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งที่สามเอาชนะคลาสมาสปอร์ตคลับจากคูเวต
ต่อสอง เซตนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบหก
นัดต่อไปโคราชจะลงสนามพบกับทางเซาแก๊สคลับจากอิรัก เก้า ตุลาคม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ